คุณผู้ชมค่ะไปดูเรื่องราวสนุกกันดีกว่า
เรื่องราวในโลกโซเชียลมันมีเยอะมากนะ

นั่งดูนั่งเจอนั่งหาอะไรที่มันสนุก
เรียกรอยยิ้มเรียกเสียงหัวเราะกันได้มากมาย

ติดตามกันเลยกับช่วงของตลอดข่าวขำ
ขำ

จะพาคุณผู้ชมไปร่วมลุ้น

ที่เธอเนี่ยต้องมาเป็นผู้โดนฉีดยาเสียเอง
งานนี้จะเสียทรงขนาดไหน

แล้วแกเข็มหักแล้วเพราะว่าโต๊ะมัน ยากเลย พี่พ่อยังไง ทำไมค่อยไปแห้งแล้วค่อยค่อย
มันไม่ค่อยค่อยมันบินนะ ทำไม แรงๆลูกหมอ ค่อยค่อยค่อยค่อยค่อยค่อย

โอ้ โอ้ย

อ้าวร้อง

นั่นแหละ
อุ๊ยไม่อยากเหมือนกัน
ความน่ารักที่มาพร้อมกับ
ความเท่ของเจ้าแมวเหมียวตัวนี้กันสักกันหน่อย
บอกเลยครับว่าสเต็ปการเดินของมันเนี่ยมนุษย์ยังอายเลยนะครับ
เป็นยังไงล่ะครับสเต็ปการเดินแบบมูลวอล์ก
อยู่กับที่ของพี่เขาไม่ธรรมดาจริง
มนุษย์ผ่านมาเห็นถึงกับต้องหยุดมอง

คราวนี้ไปดูคลิปจากต่างประเทศกันสักหน่อย
กับพ่อนุ่มสุดจี๊ดคนนี้
ที่เห็นน้ำทะเลแล้วเนี่ยมันอดใจไม่ไหว
เลยต้องกระโดดลงไปเล่น
แต่เหตุการณ์จะจบยังไงไปดูกันครับ

เอ้าน้ำ
ก็นึกว่าน้ำเนี่ยจะลึกพอกระโดดได้
แต่ด้านโชคร้ายที่น้ำทะเลลงพอดิบพอดี
แล้วอยู่ในช่วงที่คุณพี่เขาเนี่ยลอยอยู่กลางอากาศซะด้วย
แบบนี้เนี่ยก็หยุดไม่อยู่สิครับ
งานนี้คราวหน้าคราวหลัง
เปลี่ยนไปกระโดดน้ำในสระแทนดีกว่านะครับ
โอ้โหดิฉันว่าโดดอย่างนี้เข้าสระเถอะ
สระว่ายน้ำเถอะค่ะทะเลน้ำมันไม่ได้ลึกขนาดนั้น
ตรงชายหาดนะคะแล้วเอาอะไรไม่ลงเอาหน้าลง

จริงดิฉันว่าเขาอาจจะทำคลิปมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
ถ้าล้มลงไปแล้วสมมุตินะตายตรงนั้นนะกลายเป็นผีทะเลเลยนะ